คุณผู้ชมช่วงแรกเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งที่มันฮือฮามากๆที่จังหวัดนครราชศรีมา
ชาเจอกับไกร ชาไกรไกลชา ชาไกลไกลชา เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ชาลวันปะทะไกรทองโอ้โหงานนี้บอกเลยว่าฮือฮาอย่างมาก
ชาวบ้านแตกตื่นกันเลยทีเดียวไม่เชื่อผมให้ดูภาพบรรยากาศก่อนครับ
ไหนชา ชาชามันอยู่ในน้ำ ส่วนไกลอยู่บนบก
ฮือฮาเชียร์กันยังกับเชียร์มวย
คุณผู้ชมที่นี่คือภายในสวนมะม่วงแห่งหนึ่งของชาว
บ้านบ้านปอบิตตำบลคูขาดอำเภอคง
จังหวัดนครราชศรีมาคือเขาได้รับการแจ้งจากชาวบ้าน
อยู่ในใน ในเนี้ยเหรอ ในเนี้ยในสวนมะม่วงเนี่ย
เจ้าหน้าที่นะครับเขาก็ต้องสวมบทเป็นไกรทอง
ลงไปสู้กับมันเอาไม้เคลียร์เอาตีตีตีตีบริเวณผิวน้ำให้มันโผล่พลวดขึ้นมา
ใช้เวลาอยู่พักใหญ่กว่าจะได้เจอเจอกัน
แล้วที่สำคัญในจังหวะที่เขาจับเนี่ยคุณเชื่อไหม จับมือเปล่า

เฮ้ยนี่ไง หางมาหางมาแล้วจับมือเปล่าลากขึ้นมาเลย
คุณดูดิโอ้โห ดึงกันอย่างชักเกยอร์
คุณคะไก่ทองไม่ต้องสวดคาถาอะไรเลยเหรอคะ

ไม่ต้องใช้ใช้แรงและกำลังนี่แหละครับดึงมันขึ้นมาดึงมันขึ้นมาโอ้โห
สุดยอดฝีมือผมบอกเลยต่างประเทศเห็นแล้วยังอึ้ง
จับจราเข้มือเปล่า
ของจริงแล้วดูชาวบ้านเข้ามากันเยอะ

คือด้วยความที่ว่าไอ้เข้ตัวนี้มันเป็นจราเข้เลี้ยง

เพราะฉะนั้นมันจะมีความที่ว่าอาจจะเชื่องกว่าจราเข้ที่อยู่ใน

ในป่าทั่วไปมันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ
ทีนี้พอจับไปได้คุณรู้ไหมมันเป็นเพศอะไรเพศเมีย

ตัวใหญ่คุณดูเนี่ยผู้ชายชะกันห้าคนนะคะ
ก็มันหนักตั้งสามสิบโลอะ
เท่าแบบเด็กคนนึงอะเท่าคนคนนึงอะ
แต่พละกำลังมันไม่ธรรมดานะไอ้เข้เนี่ย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับก็ฝากระวังกันเอาไว้นะฮะ
บ้านใครอยู่ใกล้ฟาร์มหรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่เป็นป่า
รกแบบดิบชื้นแบบนี้ต้องระวัง
เพราะบางทีไอ้คงไอ้เข้มันก็โผล่มาได้เหมือนกันนะฮะ

สังเกตสังกากันดูให้ดีนะคะ
ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วย
รีบรุดไปยังพื้นที่แล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้าน
ในการจับเจ้าจราเข้ตัวนี้ได้สำเร็จนะครับ

สุดยอดเลยนะคะถ้าเจออะไรแบบผิดหูผิดตาอย่างนี้ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เขาเลยนะคุณผู้ชมนะ